นนทบุรีครับเขาบอกว่าขับรถอยู่ดีนะมืดดึก
เฮ้ยใครนอนอยู่ไม่รู้อะคุณผู้ชมลองดูดิ
เออนอนจริงด้วย เออนอนเลย

ฮะ โอ้โหแล้วจะไปต่อยังไงเนี่ย
เจ้าของกล้องหน้ารถครับพาทีมนักข่าวไปดูฮะ
เจ้าของกล้องหน้ารถชื่อว่าคุณพานุวัฒน์อายุสามสิบสองปี
พานักข่าวไปดูจุดที่ผู้หญิงปริศนาคนนี้นอนพนมมืออยู่ครับ

นายพานุวัฒน์เล่าว่าวันนั้นขับรถกลับบ้านครับ
ระหว่างทางเจอภาพนี้ เป็นผู้หญิงที่เขาดูแล้วอายุน่าจะสักไม่เกินยี่สิบห้าปีครับ
พนมมือขวางถนนแล้วนอนนิ่งเลยฮะ
นิ่งไม่ขยับขยื่นเลยเขาก็ลดกระจกลงนิดนึง
คือใจนึงก็กลัวก็ไม่ได้ลดทั้งบานนะครับ
ลดลงมานิดนึงเขาได้ยินเสียงร้องไห้ครับ
ทีแรกเขาคิดว่าเฮ้ยหรือว่าผู้หญิงคนนี้ประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า
โดนรถชนหรือเปล่าก็เลยนอนอยู่กลางถนน
แต่ดูไปดูมาอ้าวแผลก็ไม่มีนี่หว่า
ร่องรอยร่องเลือดรอยเลือดอะไรก็ไม่มี
เขาก็เลยจอดรถเลยโทรแจ้ง

กระทั่งมีรถคันหนึ่งเนี่ยมาเห็นเหมือนกัน
ก็เลยจอดข้างทางแล้วก็ลงจากรถ
มาช่วยลากผู้หญิงคนนี้ไปข้างถนนครับไปฟังเขาหน่อยฮะ
ผมเห็นอะไรบางอย่างนอนแบบขวางถนนอยู่ดำอย่างนี้ค่ะ
เห็นไกลผมก็เอ๊ะไม่แน่ใจก็เลยเบารถ
แล้วก็ลองชะลอแล้วก็เปิดไฟสูง
เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ประมาณนี้ครับ
นอนขวางถนนอยู่แล้วก็ ทำท่าเหมือนแบบ พนมมือไหว้ครับ ไหว้สูงๆต่ำๆอะไรเงี้ยผมก็จอดรถดูอยู่พักนึงเปิดเปิดกระจก ลงนะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเขาร้องไห้ครับ โอ้ยดีนะคุณพานุวัฒน์ไม่ได้ขับมาเร็วอะไม่งั้นทับ

เปิดกระจกลงข้างแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเขาร้องไห้อะครับ
เป็นชาวบ้านในระแวกนั้น สาเหตุคือเธอเมาสุราฮะ
เมาสุราเดินออกมาจากบ้านคนในบ้านยังไม่รู้เลยว่าเธอเดินไปไหนนะฮะ
แต่คนในบ้านเล่าแบบนี้ว่าผู้หญิงคนนี้ปกติเวลาเมานะ
ต่อให้เมาแค่ไหนเต็มที่ก็แค่ส่งเสียงดังเออะโวยวาย
ก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมานอนกลางถนนแบบนี้ครับ
หลังจากทราบข้อมูลแล้วตำรวจก็เลยพาเธอส่งกลับบ้านถึงมือสามีของเธออย่างปลอดภัยฮะ
โชคดีไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
อย่าไปหาทำนะคะค่ะ